ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ท่านดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะคือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งค่ะ
เขามาโพสต์เรื่องราวให้เราได้คิดเหมือนกันนะไอ้ลักษณะเหตุการณ์แบบเนี้ย
เขาบอกว่าเขาไปซื้อ ขวดเครื่องดื่มซึ่งข้างในเนี่ยเป็นนมถั่วเหลือง
แต่เป็นขวดแก้วคุณนึกออกไหมคะแล้วไปลืมไว้ในรถ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนี่ยค่ะคุณเห็นไหมกระจกรถด้านหลังเนี่ยแตกร้าวแบบนี้
เหมือนกับว่ามีคนมาทุบอะค่ะตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าเอ๊ะมีคนมาทุบรถเขาหรือเปล่า
แต่พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพยายามดูแบบถี่ถ้วนแบบพิจารณาเลยนะคะ
เขาดูหลายชั่วโมงเลยนะเพราะว่าเขาตรวจสอบ เจ็ดแปด วันเลยอะ ค่ะแต่ก็
ว่าไม่พบว่ามีใครมาทุบ ถูกไม่พบสิ่งผิดปกตินะคะก็เลยตัดสินใจเปิดเข้าไปดูในรถ
แต่สิ่งที่พบคือไอ้เจ้าขวดที่มันเป็นขวดแก้วแล้วข้างในเนี่ยมีนมถั่วเหลืองยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ครับ มันระเบิดพอระเบิดเสร็จปุ๊บแรงของการระเบิดเนี่ย
ทำให้ขวดแก้วเนี่ยไปกระแทกกับกระจกหลัง ครับ
ก็เลยกลายเป็นร้าวแบบภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ แต่เรื่องนี้จำเป็นต้องตรวจสอบนะ
เพราะว่าคนโพสต์เขาก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สาเหตุมันน่าจะมาจากขวดเหล่านี้
ทิ้งไว้ในรถแล้วเธอบอกว่าเธอไม่ได้จอดรถตากแดดอะไรนะ
จอดในที่ร่มปกติแต่มันระเบิดได้ยังไง น่าคิดนะคะ
ชาวเน็ตบางคนพอมาเห็นโพสต์นี้นะพี่บุ๊ค
เขาก็บอกว่าอ้อลักษณะแบบนี้เขาก็เคยประสบเหตุเหมือนกันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่นำมาเสนอในข่าวเที่ยงวันนี้นะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะสภาพรถกระจกเนี่ยแตกเสียหายแบบนี้นะคะ
อย่างที่บอกไปตอนแรกเจ้าของรถคิดว่าเอ๊ะมีใครมาทุบรถหรือเปล่า
แต่มันไม่ใช่ค่ะเป็นเพราะแรงระเบิดของขวดนะฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าโอเมจิโฟนภูเก็ต
โพสต์ภาพนี้พร้อมกับระบุข้อความคร่าวคือบอกว่า
คือนมถั่วเหลืองยี่ห้อหนึ่งเนี่ยเขาซื้อลืมไว้ในรถแล้วมันเกิดระเบิด
เขาถามว่าเอ๊ะนี่มัน ขวด นมถั่วเหลืองหรือระเบิดพลีชีพ
ลืมไว้ในรถหกวันจอดในบ้าน ไม่มีแสงแดดด้วย
เล่นสักกระจกหลังแตกเลยนะคะอ่าภาพดังกล่าวเนี่ย
หลังจากที่มันถูกแชร์ออกไปเนี่ยแน่นอนนะคะว่า
คนแสดงความคิดเห็นเยอะมากเพราะถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็บวกกับความประหลาดใจว่าทำไมเอ๊ะ
เครื่องดื่มระเบิดมันถึงมันถึงระเบิดได้แรงขนาดนี้นะคะ
บางคนก็บอกว่าอ๋อเขาก็เคยประสบเหตุการณ์คล้ายแบบนี้แหละค่ะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่คุณกฤษตาพรทองเขียว
หรือว่าคุณบุ๋มภรรยาเจ้าของร้านเมจิโฟนภูเก็ตบอกว่า
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นำรถเนี่ยออกไปส่งลูกสาวเรียนพิเศษแล้วไปซื้อเครื่องดื่มดังกล่าวเนี่ย
มาวางไว้ในรถ แล้วนำรถคันดังกล่าวเนี่ย ครับ
จอดที่เดิมไอ้คำว่าที่เดิมเนี่ยคือที่ร่ม
ไม่ได้โดนแดดอะไรด้วยนะคะวันนั้นลืมเอาเครื่องดื่มดังกล่าวเนี่ย
ลงจากรถจากนั้นก็ไม่ได้ใช้งานรถคันนี้อีกเลย
จากว่าลูกสาวเนี่ยปิดเทอมด้วยนะคะกระทั่งเวลาเที่ยงครึ่งของวันที่ยี่สิบแปด
พฤศจิกายนที่ผ่านมากลับไปที่รถคันเดิมอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเตรียมจะไปส่งลูกสาวเรียนพิเศษตามปกติพบว่าเจ้ากรรมแล้วสิ
กระจกด้านหลังเนี่ยมันลักษณะคือคล้ายกับร่องรอยการถูกทุบหรือว่างัดแงะสักอย่าง
ก็เลยตอนนั้นไม่กล้าเปิดนะฮะไม่กล้าเปิดเข้าไปดูในรถ
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวจะไปกระทบต่อหลักฐานอยากให้ตำรวจมาดูก่อนไหม
เพราะตอนนั้นในใจคิดว่าอาจจะมีคนมาทุบรถนะคะก็เลยไม่ได้ไปเปิดรถค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเขาตัดสินใจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน
นั่งพินิษพิจารณาหลายชั่วโมงค่ะ เอ๊มันก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ
ตัดสินใจเปิดดูในรถดีกว่านั่นแหละค่ะ
ถึงบางอ้อเลยถึงจะรู้ว่าไอ้ขวดเครื่องดื่มที่ลืมไว้เนี่ยมันระเบิดนะ
แล้วระเบิดแรงมากทำให้สะเก็ดของขวดเนี่ย
เด็นกระแทกกระจกหลังจนแตกสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
เละเทะไปหมดเลยนะคะสาเหตุที่ระเบิดตอนนี้เนี่ย
เจ้าของร้านเมจิโฟนบอกว่ายังไม่ทราบแน่ชัด
แต่คาดว่าน่าจะมาจากการเน่าเสียของของเหลวภายในขวด
จนเกิดเป็นแก๊สแล้วมันก็ระเบิดขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์แก่คนในสังคมนะคะ
ให้เพิ่มความระมัดระวังอย่าลืมหรืออย่าวางสิ่งของในรถ
ถึงแม้จะเป็นแค่ขวดเครื่องดื่มหรือของเลวต่าง
อาจจะทำให้เกิดสิ่งที่เราไม่คาดคิดได้
เหตุการณ์ครั้งนี้เคราะห์ดีนะคะว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ก็เป็นเรื่องที่เรานำมาเตือนกันเที่ยงนี้นะคะ